กลับมาเบรกนี้รู้สึกว่าใจตุ้มต่ำร้อนหนาว
ยังไงก็ไม่รู้รู้สึกเหมือนจะโดนแย่งการแย่งงาน
แล้ววันนี้บอกเลยเขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขามาเป็นสำนักข่าว
จะเป็นยังไงคุณผู้ชมขาต้อนรับเลยละกันนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ใครเป็นนักข่าวอะไรยังไงได้ข่าวเราตัวตึง

ผมก็เป็นแบบว่า นักข่าวผู้ชายสายแบบว่าเออชอบบุกชอบฟันชอบอะไร

ฟันคือแบบฟันพุ่มไม้

ผมหนุ่มอรรถพรครับ ดูแลโปรเจกต์นี้แล้วก็กำกับควบคุมการผลิตทั้งหมดครับ
สวัสดีครับจีชินวุฒินะครับผมรับบทเป็นแทนไทยครับ
สวัสดีค่ะชยามิชัยไม่ใช่
แป้งมิตรชัยค่ะ รับบทเป็นหนูนิดนะคะ

ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
อ๋อพี่เป็นไงมาไงมากำกับ
เรื่องนี้แล้วเป็นอะไรกันยิ่งคุยกันยิ่งถอยหลังกันไปเรื่อย
เริ่มจากผมรู้สึกว่าผมอยากเล่าเรื่อง

แล้วคือในเนื้อข่าวมันมีความน่าสนใจภายในข่าวอยู่เยอะมัน
มันมีทั้งอารมณ์เศร้าอารมณ์สนุกอารมณ์ตลก

คือในข่าวข่าวหนึ่งมันมีหลายอย่างหลายเหตุผลมาก

มันน่าสนุกดีแล้วมันน่าจะสื่อสารความสนุกกับคนดูได้
และน่าจะให้สาระความบันเทิงกับท่านผู้ชมได้ ก็เลยกลายเป็นสำนักข่าวด็อกนิว
เป็นขาประจำครับ ไม่คิดเยอะแล้วครับ เจอชื่อพี่หนุ่มก็ไม่ต้องคิดเยอะ
ถ้าพี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มบอกว่าเรื่องนี้พี่หนุ่มกำกับโอเคไม่คิดอะไรแล้วเพราะว่า

ไม่สนด้วยครับ ใช่ อ๋อ

คือเรารู้ว่าถ้าพี่หนุ่มเลือกให้เราเล่น
มันต้องมีบางอย่างที่เขาอยากเห็นจากเรา

มีบางอย่างที่เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าไม่โอเคละก็เลยอยากที่จะ
อยากที่จะไปทำอีกอาชีพหนึ่งซึ่งจะได้ไปค้นหาความจริง
ให้กับประชาชนเหมือนกันโดยการมาเป็นนักข่าว
เห็นบอกเข้ากองวันแรกก็โดนเลยเจ็บคงเจ็บ

เจ็บอะไร เออคือใน

กลัวคน อ่า

อ๋อ อ๋อ แสดง ว่าต้องมีเหตุการณ์ ฝังใจ นนท์ ทำไมเธอไปทำ แฟน นี่

อ๋อ ค่ะชอบ

เห็น ครับเลย จุกเลยใช่ไหมคะ
ถามน้องแป้งหรือว่าหนูนิดนางเอกของเรื่องบ้างดีกว่า ค่ะ
นั่นนี่ในชุดเนี่ยใช่จะเป็นแบบสาวนั่ง drink อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องแบบด้วยความที่แบบเราก็ไม่ใช่คนเซ็กซี่มากมาย
ถ้าเป็นพี่นนท์ก็ว่าไป ก็จริงแป้ง

กวนสืบข่าวตัวเปลี่ยนแบบบทบาทเยอะมากหลายรอบมาก

เป็นปลอมตัวเยอะเจ้าเป็นน้องตอง
เป็นคนน่าฮักน่าฮักอยู่ในห้านอีหนอ

ล่น ไหมมันตึง พี่ แรง เออน่ารักนะ
เดี๋ยวถามนิดนึงทำไมต้องเป็นกวนนักข่าวมาจากโคราชกัน

แต่พอไปอย่างนี้มันดูเบายิ้มขึ้นมาบ้าง

มีฉากไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหจะจำไปตลอดชีวิตไม่รู้ลืม
ไม่ลง นน ลงก่อนเลยอ้าวยก คิ้วแรกนะเจ้า

เขาสามารถที่จะทำเป็นแบบเออ mock up mock up ขึ้นมาได้

แล้วถามแอบถามพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มอันนี้ขี้ควายจริงไหมพี่หนุ่มว่า

แต่พูดเสียงสั่นเครือนิดนึงแล้วก็เอ๊ะยังไงนี้ เนี่ย จริง หรือเปล่า

เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตัวละครแล้วทำให้รู้สึกว่าหุ้ยมันแบ
ทีเรื่องของเรื่องเราสวยกว่านางเอกไง

โทษนะคะพี่รบกวนนิดนึงค่ะ ค่ะ ระหว่างรอคอมเมนต์ ระหว่างรอ นี่ มันแยะ

แป้งค่ะในละครเรื่องนี้นะคะ

แล้วก็คือจริงแล้วแต่ละคนเขาจะชอบมีมุกสด
มันทำให้เราได้ฟิลแบบว่า

เติมไปเรื่อยๆจริงๆกำหนดถ่าย

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับ ทุกๆหกโมงเย็นวันเสาร์นะครับ เรามี

แล้วครับวันแรกนะครับหกโมงเย็นพรุ่งนี้นะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่อง